เพราะว่าเรื่องแรกเราจะพูดถึงเรื่องของการบอกรักแม่เนาะ

เป็นของวัยรุ่นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ด้วยความเต็มใจที่บอกว่าเทศกาลวันแม่แห่งชาติแล้วนะครับ

วัยรุ่นก็เลยตัดผมสั้นสกรีนเฮดนะครับ
แล้วก็สลักไปข้างหลังนะครับ
เป็นรูปแม่กอดลูกครับ

ในขั้นตอนการตกแต่งอยู่ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะ
เดี๋ยวต้องรอให้ดูตอนจบหน่อย
ค่อยกันค่อยกันค่อยกันมานะครับ
ทรงผมสั้นสไตล์สกรีนเห็ด

กำลังได้รับความนิยมในช่วงนี้ครับ
ซึ่งเป็นช่วงเข้าสู่เทศกาลวันแม่แห่งชาติ
โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ

นายปริญญาคำฟั่นนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าของทรงผมสกินเฮดแกะลาย
ก็ได้นำภาพแม่กอดลูกมาเป็นต้นฉบับต้นแบบ
ให้นายเอกพงศ์แอบแฝงช่างผมประจำร้าน

แกะลายผมเพื่อสื่อถึงความรักของแม่
และยังบอกด้วยว่าหลังจากแกะลายเสร็จแล้วนะ
ก็จะนำไปโชว์ให้แม่ดูด้วยนะนะครับ
ขณะที่นายวรพงศ์เอื้อเฟื้อพันธ์เจ้าของร้านเปิดเผยว่า
เพื่อเป็นการต้อนรับกระแสวันแม่แห่งชาติ

ทางร้านยินดีให้บริการออกแบบทรงผม

เพื่อสื่อความรักระหว่างลูกกับแม่
ทั้งยังเป็นการบอกรักแม่ได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ก็จะมีบริการแกะลายนะครับออกแบบทรงผมนะครับ
ลูกค้าท่านไหนนะครับที่เข้ามานะครับ

มีแกะลาย portrait นะครับ ภาพเหมือนนะครับ แกะลายดอกมะลินะครับสำหรับวันแม่นะครับ แล้วก็แกะลายพวกกราฟิก นะครับ
ที่นี่นะครับยินดีบริการทุกท่านนะครับ
เจ้าของร้านยังย้ำอีกว่าลูกค้าที่ต้องการจะใช้บริการแกะลายผม
ก็ขอให้ติดต่อจองคิวล่วงหน้านิดนึงนะครับ
โดยร้านเปิดบริการทุกวันครับ
ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันไปจนถึงสี่ทุ่ม
ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

บางทีวัยรุ่นอาจจะไม่กล้ากอดคุณแม่ไม่กล้าบอกรักคุณแม่

ใช่ค่ะแล้วก็ดูสิคือช่างผมเนี่ยเขามีความสามารถ
จริงนะคุณเมื่อกี้ถือโทรศัพท์มือถือเป็นภาพพอร์ตเทรด
แล้วก็แกะเลยพี่ทิเป้สนไหมไปทำวันเสาร์
สิบเอ็ด ทันนะ แล้ว สิบสอง อะ

น่าจะทันนะครับนี่วันเสาร์นี่ครับพรุ่งนี้เอง

นี่พอวัยรุ่นคนนี้เดินกลับบ้านนะ

นี่ครับแม่ ไอเดียเก๋มาก